คุณผู้ชมผมว่าเราพูดถึงคนที่เขาโชคดีกันบ้างดีกว่า

ซึ่งมันมีกันทุกงวดยังไงซะไปดูโฉมหน้าค่าตาของ
เศรษฐีที่เขาร่ำรวยข้ามคืนกันบ้างฮะ
ไปที่นี่เลยโอ้โหคนแน่นขนาดเลยทีเดียวครับ

ไม่ใช่งานบุญแต่ว่าเป็นงานที่มาแสดงความยินดี
โอ้โหญาติเต็มแล้วล่ะทีนี้

บ้านหนองหัวช้างตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
คนโคราช เออ คนบัวใหญ่
คนเยอะจริงครับเพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือคุณป้าสุวรรณสินเทา
อายุห้าสิบปีเศรษฐีใหม่ป้ายแดงแรงฤทธิ

หกล้านบาท โอ้ยคุณป้าคนบ้านเดียวกันคนโคราชบ้านเอง
น้องใบตองคุณนี่ก็มีเซี่ยวของความเป็นโคราชใช่ไหม

คุณรู้หรือเปล่า
ผมไม่รู้ ดิฉันก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ

ป้ารู้หรือเปล่าคุณป้าสุวรรณ
ว่าคุณเป็นญาติกับน้องใบตองไม่เกี่ยวนะแซวกันเล่น
คือป้าเขาเล่าว่าไปซื้อลอตเตอรี่
จากบริเวณแผงแถวหน้าห้างโลตัสสาขาอำเภอบัวใหญ่
ตอนแรกป้าแกจะซื้อเลขท้ายสามตัวเท่านั้นแหละ
ก็คือเลขท้ายที่เป็นเลขเจ็ด
ตามเลขทะเบียนรถคันเก่าที่ตัวเองนั้นฝันถึง
คุณป้าเคยฝัน ฝันถึงทะเบียนรถคันเก่าไง
แล้วงวดที่ผ่านมาผ่านมานะคุณป้ายังโม้อีกนะว่า
นี่เคยถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวมาแล้วสองใบ

ครั้งนี้จะลองเปลี่ยนดูจะลองหาซื้อเลขท้าย
เป็นเลขท้ายสามตัวแทน เจ็ดแปดหนึ่ง
แต่หายังไงก็หาไม่เจอคุณผู้ชมครับ
หายังไงก็หาไม่ได้หาจนเหนื่อย
แล้วก็เหลือไปเห็นอีกแผงหนึ่ง
ที่มีเลขหน้าสามตัว
เอาล่ะในเมื่อหาเลขท้ายไม่ได้เอาเลขหน้ามันก็ได้นะ

ก็ซื้อมาหนึ่งใบ
โอ้โหพอประกาศผลรางวัลเท่านั้นแหละ

เพราะว่าเลขลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้มันตรงกับรางวัลที่หนึ่ง

เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม
คือประกาศผลออกมาคุณป้าเป็นยังไงคะ
ตัวสั่นงันงกทำอะไรไม่ถูก
นั่งร้องไห้ด้วยความยินดีดีใจ

ป้าสุบันถูกรางวัลที่หนึ่งทำไงดีอะ
เอางี้แล้วกัน แฟร์แมนแมน เปิดบ้านเลี้ยงเลยฉลองจัดให้ ยังไง ยังไงคะ
เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นวันพิเศษของป้าสุวรรณ
ก็เลยใจดีเปิดร้านเลี้ยงชาวบ้านแถวนั้น
กินฟรีเต็มที่ไม่ อั้นป้า สุวรรณเลี้ยงเอง โอ้โ ห
นี่ใจดีนะ ใจดี
แต่ว่ายังไงซะป้าเขาก็จะเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ยังไง
ไว้ทำไมเอาไว้ทำบุญแล้วก็ไปใช้หนี้สินของตัวเองให้หมดนะฮะ
ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วล่ะที่จะปลดหนี้นะครับ
ต้องบอกว่าคุณป้าก็เป็นที่รักของเพื่อนนะคุณเห็นไหม
มีเพื่อนฝูงรอบบ้านเนี่ยมาหามายินดีร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะมาก
ป้าเขาขายของใช่ไหมเป็นร้านของชำในหมู่บ้าน
เลยเอ้าเปิดเลี้ยงเลยใครอยากกินอะไรก็มากินเลย
ถือว่าเป็นวันดีของป้าก็ยินดีกับคุณป้าด้วยแล้วกันค่ะ

เรียกได้ว่าเป็นการตอบแทนให้คืนไปแล้วก็เป็นความสุขของผู้ให้ค่ะ
ค่ะถูกรางวัลมาก็ต้องปันต่อนะเป็นการต่อยอดต่อบุญไป